เมื่อวาน นี้ ไม่ใช่ค่ะ Supermoon ปาร์ตี้เหรอ คะ
ต้องบอกนะคะเมื่อวานนี้นะคะวันลอยกระทงบ้านเรา

พี่มิ้นพี่บุ๊กเห็นไหมคะเมื่อวานนี้ เห็น

เราเห็นตั้งแต่เช้าตอนขับรถออกมาทำงานแล้ว
แล้วก็เมื่อวานขับรถกลับบ้านที่คุณคุปตนันบอกไว้ว่า

เห็นกระต่ายตัวใหญ่นะคะแน่นอนค่ะหลายคนเห็นกัน
แล้วก็ถ่ายภาพกันมาแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
ไปดูภาพผลงานจากชาวเน็ตกันเลยค่ะ

ในคืนดวงจันทร์เต็มดวงโคจรเข้าใกล้โลกที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปี
เพื่อน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีความสนพระราชหรือไทยด้านราศาสตร์มาตั้งแต่ยังทรงพระเยา
โดยได้วางแผนการเก็บภาพดวงจันทร์ในสถานที่ต่าง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพในช่วงดวงจันทร์ขึ้นจากขอบฟ้า
ท้องฟ้าเปิดสามารถบันทึกภาพดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกได้อย่างชัดเจนค่ะ
แล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากกองทัพเรือในการให้ความอนุเคราะห์สถานที่บันทึกภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้นะคะ
สวยงาม มากๆนะคะ สวยครับสวยฮะ
อีก๓ภาพค่ะเป็นภาพดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกในมุมมองภาพลวงตานะคะ
เนาะสวยเนาะ โอ้สวย ครับ ไอ เดียการถ่ายก็สวย
ใช่ค่ะ มีวัตถุเปรียบเทียบก็แน่นอนจะทำให้คนมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงมีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ที่อยู่บริเวณกลางฟ้าที่ไม่มีวัตถุใดๆอยู่ใกล้เคียงนะคะ
ซึ่งทั้งสามภาพก็เป็นภาพบุคคลชูเลขเก้า

สื่อแทนความจงรักภักดีของประสบกนิกรชาวไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
อันนี้เขาใช้กล้องมือถือเหรอคะ?
เฟื่องว่าไม่ คือจริงๆ เมื่อวานเพิ่งเขียนบล็อกเรื่องนี้ไปเองว่าการ ถ่ายภาพ จริงๆ เวลาปรับเนี่ยมือถืออาจจะถ่ายได้ประมาณนึง ครับ
แต่ว่าถ้าจะดีที่สุดคือต้องมีกล้องที่ปรับแมนนวลได้

มันยากจริงที่ประสิทธิภาพมือถือจะทำได้ขนาดนั้น
มันจะยิ่งแบบว่าเห็นรายละเอียดพระจันทร์

แล้วก็เหมือนจุดไฟกลมที่มีแสงสว่างวาบ
แต่มันจะไม่มีรายละเอียดของ ดวงจันทร์แบบ นี้ ใช่ไม่ ลาย ไม่เห็นอะไรแบบ ใช่ค่ะ
ก็นี่แหละต้องใช้ฝีมือกันนิดนึงนะคะมีขาตั้งกล้อง
ตั้งกล้องนี่น่าจะต้องเป็นผลงานที่เตรียมการมาพอสมควรเหมือนกัน
ขอบคุณภาพจากเฟซบุ๊คของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ด้วยนะฮะ
ใช่สวยงามประทับใจนะคะ
ส่วนอีกภาพหนึ่งค่ะโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ของคุณ โชติกาวัฒนา ชัย อันเนี้ ยสวย จัง

เป็นภาพที่ถ่ายจากหอประชุมกองทัพเรือ
คล้ายๆภาพแรกเหมือนกันนะอันนี้อยู่ตรงกลางนะคะ
สำหรับดวงจันทร์ซุปเปอร์มูลนะคะ
ส่วนอีกภาพค่ะตั้งชื่อว่าซุปเปอร์ฟูลมูนวันลอยกระทง
จากจุดสังเกตการณ์หลักของสถาบันดาราศาสตร์
บริเวณลานกิจกรรมหน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อีกภาพหนึ่งเป็นภาพจากเฟซบุ๊คชื่อว่าดอยสะเก็ดเพชรแห่งล้านนา
ระบุว่าถ่ายไว้ได้ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวง
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ส่วนอีกภาพค่ะเป็นของคุณวัชระโทมัส
บอกว่าถ่ายซุปเปอร์ฟูลมูลขนาดร้อยละเก้าสิบ
บริเวณเหนือองค์พระธาตุดอยสุเทพเวลาตีห้าวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
อันนี้ใหญ่แบบใหญ่มากคือยิ่งเทียบกับพระธาตุอะนะคะ
มนะคะสวยงามเนาะแล้วยิ่งเห็นรายละเอียดด้วยนะคะ
ของทั้งวัตถุข้างหน้าพระธาตุแล้วก็ ดวงจันทร์

เช่นเดียวกันกับ เฟซบุ๊ก กาดสันขยอมออนไลน์ค่ะ
ก็ถ่ายภาพบริเวณทางขึ้นดอยสุเทพออกมาในมุมใกล้เคียงกัน
ดอยสุเทพคือทางภาคเหนือนี่เห็นว่าเห็นชัด
ใช่ว่าเขามีการจัดงานกันเลยยังคุยกันอยู่ว่าน่าอิจฉาบ้านคุณสืบสกุลเนาะ

เชียงใหม่ไม่ได้ขึ้นไปนะฮะโอ้คนเชียงใหม่คงเห็นนะฮะ เลยดูทีวีเลย ใช่นะคะ

อีกภาพค่ะเป็นภาพของ เฟซบุ๊ค ใช้ชื่อว่าลุงต้องโพสต์ในกลุ่มชมรมคนรักมวลเมฆนะคะ
ซึ่งก็ดูสวยงามแปลกตาไปอีกแบบ
ปิดท้ายด้วยภาพของคุณซุปพริกถ่ายที่จังหวัดระยองค่ะ
เป็นภาพดวงจันทร์กลมโตเหนือสะพาน แล้วก็ภาพดวงจันทร์เต็มดวงอีกภาพหนึ่งนะคะ
ทำไมสวยขนาดนี้เนาะ

นี่หลายพื้นที่นะเทียบกับเมื่อครั้งที่แล้วที่เห็นก็สวยงามไม่แพ้กันนะ
นะครับเมื่อวานนี้ใครเห็นด้วยตาโอ้โหโชคดีจริง
คือจริงแล้วจะบอกว่าตาเนี่ยเป็นกล้องที่ดีที่สุดจริง
เพราะว่าเวลาต่อให้เราถ่ายรูปสวยไหมสวยแหละ
แต่พอความรู้สึกที่ตาเห็นนี่มันต่างกันเนอะ
ใช่ก็เก็บภาพได้ประทับใจที่สุดเป็นแบบสี่มิติด้วยนะคะเต็มที่ไป